วันนี้เราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะฮะมีคุณลุงคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว แกเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง
มีคนร้ายเนี่ยที่มากับผู้ตายนะครับคาดว่าคงทำร้าย
แล้วก็ชิงจักรยานยนต์ป้ายแดงไปแต่ว่าตำรวจบอกว่ามันอุกอาจมากเนื่องจาก
นี่ก่อเหตุแบบโอ้โหกลางวันแสกนะครับผู้ตายชื่อนายจำรัฐชิ
ฉ่างอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างวินวงเวียนเก่านะฮะ
สภาพศพก็คือถูกแทงตามร่างกายที่ท้องกับหน้าอกรวมห้าแผล
คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่ชั่วโมงนะครับก่อนที่จะมีผู้มาพบศพ
พบศพช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็มีมีดปาดตานตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งเล่ม
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนี่ฮะ อืม โอ้โหแล้วลุงอายุเจ็ดสิบเจ็ดอะ
ค่ะ โอ้ โดนเนี่ยไปห้าแผล เสียชีวิตเลยนะครับ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่นะครับ
แถววินจักรยานยนต์รับจ้างที่ลุงจำรัฐขี่อยู่เนี่ยนะครับ
พบภาพของชายต้องสงสัยคนหนึ่งนี่ครับท่านผู้ชมครับ
คนนี้นะฮะเผื่อใครพบเห็นนะครับ

ใส่กางเกงขาสั้นแถบขาวแบบนี้นะครับ
สะพายกระเป๋าสีดำแล้วก็สวมรองเท้าแตะ
นี่ฮะ คือถ้าคุณไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อะไรยังไง

อาจจะเป็นคนที่ นั่งจักรยานยนต์รับจ้างของลุงไปก็ได้นะฮะ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจ
ก่อนจะพบศพเนี่ยเขาไปเจอแว่นตาตกอยู่ก่อน
เขาก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมแว่นตาของคนมาตกอยู่แถวนี้
พอมองไปไปพบศพถูกหมกทิ้งอยู่ริมทุ่งนา
ก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบแล้วดูฮะสภาพพื้นที่มันโอ้โหเปลี่ยวอะ
แม้จะเป็นกลางวันเนี่ยเราไปกลางวันแบบนี้เลยนะ แบบเงียบกริบเปลี่ยวเลยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในพื้นที่นะครับ
ถนนเส้นนี้จะมีเพียงแค่คนในพื้นที่และคนหาปลาเท่านั้นที่มา
แล้วก็รู้เส้นทางแต่ก็มีบ้างที่บางครั้งจะมีคนต่างถิ่นที่จะเข้ามาหาปลาแถวนี้
ชาวบ้านยังสันนิษฐานว่านอกจากคนร้ายจะจี้ชิงจักรยานยนต์ป้ายแดงไปแล้ว
เป็นไปได้ว่าคนร้ายน่าจะรู้ว่าผู้ตายเนี่ยเพิ่งจะขายที่ดินมา
น่าจะรู้ผู้ตายเนี่ยมีเงินนะครับก็เลยตั้งใจมาก่อเหตุ
เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เนอะ น่ากลัวเหมือนกัน เรา ลงพื้นที่ไป สำรวจวินจักรยานยนต์ที่ ผู้ตายขี่อยู่นะครับ

ก่านะเพราะว่าอยู่ตรงวงเวียนเก่านะครับ บนถนนศรีกุญชรนะฮะ
เขตเทศบาลอำเภอพนัฐนิคมมีชาวบ้านที่รู้จักกับลุงจำรัฐผู้ตายนะครับ
บอกว่าปกติแล้วคนที่ขี่จักรยานยนต์รับจ้างแถวนี้ก็มีแค่ผู้ตายกับหลานชายของผู้ตาย
คือวินนี้มีสองคนมีสองคันนะฮะหลังจากที่ลุงจำรัฐเสียชีวิตแล้ว
วันนี้หลานชายก็ไม่ได้มาขี่วินนะครับซึ่งทันทีที่รู้ข่าวแทบไม่เชื่อกันเลยนะครับ
เพราะว่าวันเกิดเหตุยังคุยกับผู้ตายอยู่เลยเรื่องออกรถใหม่มา ออกมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงมานะ ค่ะ
ไม่คิดว่าจะมาถูกทำร้ายแบบนี้